เมื่อกี้เห็นคุณพาดหัวดูหลอนเหมือนกันแต่เช้าเลยนะ
เห็นคุณอาริยาบอกว่าอ่านข่าวนี้

ใช่เวลาขับรถผ่านสะพานบางประกง
เพราะกรณีนี้เกิดขึ้นบนสะพานบางประกง นะครับ

ระหว่างที่ขับขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกง
เห็นผู้หญิงนั่งอยู่ราวสะพาน
วักมือเรียกแล้วกระโดดลงไปในน้ำ
ทำให้ผู้หญิงที่ขับรถมาจอดรถ

โชคดีมีคนมาคว้าตัวเธอได้ทันนะครับ

แล้วตัวเธอบอกเป็นอาถรรพ์หรือเปล่าหรือเป็นผีหรือเปล่า
หรือเป็นใครมาเรียกให้เป็นตัวตายตัวแทนหรือเปล่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางสะพานข้ามแม่น้ำบางประกง
ถนนเทพรัฐบางนาตราด
กมห้าสิบ ช่องคู่ขนานขาเข้ากรุงเทพมหานคร
ตำบลบางปะกงอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซาครับ
โดยคุณปวีนาบุญเขื่องอายุ ยี่สิบห้า ปีที่อยู่ในอาการเครียด
เล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่กำลังขับรถจะกลับบ้านที่ปฐุมธานี
พอมาถึงกลางสะพานข้ามแม่น้ำ
ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่บนราวสะพานเลยนะ
แล้วท่าทางของผู้หญิงคนนั้นคือกวักมือเรียกเธอ

ผู้หญิงคนที่นั่งอยู่ราวสะพานกระโดดลงไปในแม่น้ำบางประกงเลยนะฮะ
ซึ่งนางสาวปวีนาก็รีบจอดรถ
แล้วก็วิ่งขึ้นมาดูบริเวณที่เห็นว่ามีผู้หญิงกระโดดลงไป
ก่อนที่ อยู่เธอก็เหมือนแบบ

เหมือนไม่มีสติแล้วก็จะปีนข้ามราวสะพาน
เพื่อจะกระโดดลงไปตามผู้หญิงคนนั้น
โชคดีฮะที่มีชาวบ้านผ่านมาเห็นแล้วก็คว้าตัวได้ทันครับ
เราเห็นแวบเดียวคือเกาะอย่างเงี้ยเกาะเราเขาก็แบบโดดเลยเฮ้ยเราเราก็พยายาม

แต่เห็นว่าเป็นผู้หญิงใช่ไหม ใช่ เราก็เลยอุ้ยทำไมคนตกปลา
ไม่ได้เห็นสนใจอะไรทำไมไม่มีอะไร ทำไมอ๋อสงสัยจะไหลไปตามน้ำ
มั้งกูมีเออถ้ากูโดดบ้างกูก็คงจะไหลไปมั้งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีใครรู้จักกูหรอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาโบกมือเรียกเราไหม
ถ้าไม่เรียกหนูจะจอด อืม โบกมือเรียกเลย โบกมือเรียกเลยเหรอ ก็คือก่อนจะโดดเขาทำอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ย อย่างเงี้ย ก่อนจะโดดก็คือทำอย่างเงี้ย
แต่เราไม่ได้สนใจอะไรไงก็คือปุ๊บเราก็เลยจะลองบ้าง นี่แหละฮะก็คุณปวีณาเขาก็เล่าให้ฟังนะครับ
ส่วนคุณนิพัฒน์ละมูลมั่งพลเมืองดีที่ผ่านไปพบนาทีชีวิต
เล่าให้ฟังว่าขณะที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านผ่านเส้นทางนี้
ขึ้นสะพานนี้พอดีนะฮะพอถึงจุดเกิดเหตุเห็นนางสาวปวีนาเนี่ย
กำลังมุดราวสะพานเหมือนจะทิ้งตัวลงไปนะฮะ
นายพิพัฒน์จึงเรียกให้คนตกปลาบริเวณนั้นเนี่ยเอ้ารีบหน่อยรีบหน่อย
มีคนจะกระโดดสะพานข้ามตัวตาย ทุกคนนะฮะรีบวิ่งเข้าไปช่วยเหลือนะครับ
หลังจากพูดคุยแล้วก็นำตัวนางปวีนาไปพักสงบสติอารมณ์ที่สพบางปะกง
รอญาติมารับตัวกลับไปนะครับสำหรับบนสะพานแห่งนี้
คุณนิพัฒน์บอกว่าเคยผ่านไปพบคนกระโดดสะพานมาแล้วหลายคน
ก็ถือว่าเป็นสะพานอาถรรพ์แห่งหนึ่งในพื้นที่ด้วยนะครับ
ตัวคุณปวีนาบอกโอ้โหตอนเล่าเนอะคุณขนลุกตรงที่ว่ามีคนกวักมาอย่างนี้
แล้วคือเหมือนกับเขารู้สึกว่าเขาจะต้องเดินตามไปนั่นแหละ
นะฮะน่ากลัวเหมือนกันนะครับ